หาคุณป้าสุธิสาที่โคราชครับ

เชื่อว่าอาการของแม่เนี่ยแปลก

พอหมอปลาไปถึงอาการเป็นอย่างนี้
ไป เห็นเขา เป็นยังไงพี่เล่าให้ฟัง

แบบแบบพูดไม่ออก โอเคค่ะ เออเออ ยายสวัสดี

อะไรอะ พูดไม่ได้ พูดไม่ได้เหรอ พูดไม่ได้ อาการไม่คงที่ คือบางวันก็ดี บางวันก็ไม่ดี ไม่คงที่ยังไงอะ

วันนี้ก็ถึงยิ้มได้ค่ะ

โอ้โหอาการออกเยอะนะ ใช่ผมแย่ผมแย่
หลังหลังนี่หมอปลาโดนทุกเคสเลยนะ
โอ๊กอาร์กทุกรอบเลยเหรอ เออโดนทุกเคสเลย
รอบนี้ก็เหมือนกันคุณผู้ชมฮะยังไม่ทันแตะเนื้อต้องตัวอะไรเลยนะ ครับ
อาร์คออกมาก่อนเลยอาการแบบนี้
ถ้าใครตามข่าวก็จะรู้ว่าสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง

หมอปลาบอกรู้สึกได้เลยว่ามีสิ่งที่ไม่ดี
แฝงอยู่ในร่างป้าสุธิสาวัยห้าสิบห้าปีที่นอนอยู่นั่นคุณผู้ชมฮะ
หมอปลาก็เลย ลูกสาวจับมือป้าไว้นะจับมือป้าสุทธิสาไว้
หลังจากนั้นก็ทำพิธีสื่อวิญญาณครับ
นี่ฮะ นี่คือคุณป้าสุธิสาที่นอนห่มผ้า ห่มผ้าห่มนี้
พอลูกสาวจับมือป้าปุ๊บอาการชาที่ปลายเท้าเลยครับ
ยืนยันได้ว่าในร่างของป้ามีวิญญาณแฝงอยู่
ที่หมอปลาบอกนะใช้วิจารณญาณด้วยคุณผู้ชมฮะ
หลังจากนั้นหมอปลาเดินไปดูโกรธเก็บกระดูกครับ
โกรธเก็บกระดูกเป็นสมบัติเก่าของคุณตาที่ท่านเสียไปแล้ว
ลูกสาวเนี่ยเล่าให้ฟังว่าโกรธใบนี้นะ
คุณตาเก็บกระดูกคนตายเอาไว้
กระดูก ในโกรธ เป็นกระดูกใครไม่รู้ นี่ก็ไม่ใช่กระดูกพวกเราด้วย อ้าว
ไม่ใช่กระดูกคนในบ้านด้วยพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง

แต่ทีนี้พอคุณตาท่านเสียไป
ลูกหลานคนในบ้านก็ไม่กล้าไปแตะไง เออ ฮะฮะ
ไม่กล้าไปทำลายด้วยเพราะเห็นว่าเป็นสมบัติของคุณตาเขา
หลังจากนั้นก็เริ่มเกิดเรื่องประหลาดในครอบครัวครับ
อย่างแรกเลยคือโอ้โหอันนี้หนักเลยคุณผู้ชม
ยังไงยังไง น้องชาย
น้องชายผูกคอตายที่ขื่อในบ้านโดยไม่รู้สาเหตุครับ

แล้วต่อมาแม่ก็อาการป่วยประหลาดก็คือป้าสุธิสาเนี่ยแหละนะ

ทุกวันพระวันโกนเนี่ยทุกวันวันพระวันโกนเนี่ยจะลุกขึ้นมานะ

เหมือนโดนอะไรสิงไม่รู้ว่ากินเยอะเหลือเกิน
แล้วเดินไปที่ขื่อตรงบริเวณที่น้องชายผูกคอตายนั่นแหละ
หมอปลาก็เชื่อว่า เป็นเพราะกระดูกผีปริศนาในโกรธนั้นแน่ๆเลย
น่าจะเป็นที่มาของเรื่องราวลี้ลับครับ
ทำให้ป้าสุทธิสาเนี่ยมีอาการแปลกประหลาดแบบนี้
หมอปลาก็เลยบอกให้ลูกสาวนะปรึกษากับพ่อ

เพราะ บ่อยครั้งนะคุณผู้ชมเวลาหมอปลาไปช่วยเคสแบบนี้เนี่ย
เวลาทำของออกมาหรือว่าทำพิธีอะไร
คนที่ป่วยคนที่มีอาการจะอยู่ได้อีกไม่นานครับ ครับครับ
หมอปลาก็เลยให้ลูกสาวเนี่ยอะไปปรึกษากับพ่อแล้วกันว่าจะเอายังไงดี เออ
ถ้าหมอปลาช่วยเนี่ยป้าสุทธิสาแม่จะอยู่ได้ไม่เกินเดือนนะสิ

แต่ถ้าหากครอบครัวไม่อยากให้หมอปลาช่วย

ผมยังเข้าใจว่ากระดูกที่เขาบูชาเนี่ยเป็นกระดูกลูกหลานเขาหรือคนในครอบครัวเขา
แต่วันนี้เพิ่งได้ยินว่าก็ตกใจว่ามันเป็นกระดูกใครก็ไม่รู้
ครั้ง ก่อนเนี่ย คุณผู้ชมเพิ่ง รายงานไปเมื่อ สัปดาห์ที่ แล้วเองใช่ไหมคือพอลงพื้นที่มาพอเจอร่างของคุณย
ครอบครัวที่ให้หมอปลามาช่วยหน่อย

คืออันนี้มันก็ต้องถามนะว่าเจ้าตัวจะยอมไหม
อย่างที่บอกไงหมอปลาบอกว่าต้องถามญาติครอบครัวละหนึ่งว่ายอมไหม
และสองคือต้องถามเจ้าตัวเองเพราะว่าเคสก่อนหน้าคือ ญาติยอมแต่เจ้าตัวไม่ยอม ครับ
แต่เคสนี้คุณผู้ชมบ้านของป้าสุธิสายินยอมครับ ค่ะ

แล้วเป็นกระดูกใครก็ไม่รู้เทลงปี๊บ
จุดไฟเผาครับเป็นการ
ส่งดวงวิญญาณ ไปสู่สุขติครับ
หมอปลาเนี่ยให้ป้ารัตนานะไปคุยกับป้าสุทธิสา
ปรากฏว่าคุณผู้ชมตอนป้ารัตนาเข้าไปคุยกับคุณป้าสุธิสาเนี่ย
คุณป้ายิ้มได้นะยิ้มออกมาด้วย
แล้วลูกสาวก็ขอขมา
ขอล้างเท้าให้คุณแม่ก่อนก็คือคุณป้าสุธิสานี่แหละฮะ

นำดอกไม้ทูบเทียนให้แม่กำไว้ในมือ
แล้วลูกสาวก็กระซิบข้างหู
คุณแม่ว่าลูกขออโหสิกรรมให้แม่นะ

เหมือนว่าคุณป้าสุทธิสาท่านจะรับรู้ชะตากรรมตนเองครับ

ป้าร้องไห้ออกมา หลั่งน้ำตาออกมาเลย ครับ
หลังจากนั้นหมอปลาก็ทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณสัมภเวสีครับ

หลังจากนี้อีกหนึ่งเดือนอันนี้หมอปลาบอกไว้นะ ว่า ค่ะ
เดี๋ยวป้าสุทธิสาจะจากไปอย่างสงบครับ

บางทีหมอปลาก็จะบอกสามวันห้าวันเจ็ดวันเดือนนึง
เป็นเรื่องของความเชื่อนะ แล้วก็เป็นเรื่องของที่พึ่งอะ ใช่ ใช่ใช่ครับ
บางครอบครัวเขาก็ไม่รู้จะพึ่งอะไรแล้ว
คือบางบ้านก็อาจจะเคยพาไปหาหมอแล้ว